ส่วนเหตุการณ์นี้มาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
นักข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นนี้เองที่จังหวัดมหาสารคาม
เจ้าของร้านอาหารปักใต้อยู่กลางเมืองมหาสารคามเลยค่ะ

ยิงใส่ภรรยากับลูกชายที่เป็นลูกติดภรรยาเสียชีวิตไปสองศพค่ะ
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ต้องมาควบคุมสถานการณ์เป็นร้อยนายเลยนะคะ
สุดท้ายยอมมอบตัว
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาผู้ก่อเหตุเหมือนกับว่า
มีบัตรประจำตัวของผู้ป่วยที่มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วย

เดี๋ยวดูความคืบหน้าล่าสุดแต่ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นกันก่อน
ตำรวจสพเมืองมหาสารคามได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันในร้านอาหารปากใต้อยู่ริมถนนมหาชัยดำริ
ในร้านมีนายอุดมศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของร้าน
อยู่กับภรรยาชื่อตายอายุสี่สิบสามปี
มีลูกชายชื่อแบงค์อายุยี่สิบสองปีและหลานอายุสามขวบ
คือบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสี่คนนะคะ
ก่อนเกิดเหตุมีเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นครั้งแรกเนี่ย
เสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
ไปสักห้านาทีเสียงปืนดังขึ้นอีกสามนัดค่ะ
จากนั้นหลานชายของผู้ก่อเหตุที่ได้รับบาดเจ็บ
ถูกยิงที่หลังวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ
เขาก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนี่นะคะที่ถูกยิงที่หลัง
หลังก่อเหตุนายอุดมศักดิ์ ยังไม่ยอมหยุด
ยังไม่ยอมมอบตัวยิงปืนขู่เจ้าหน้าที่อีกนัดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบเหตุได้

พันธุ์ตำรวจเอกธนิตเหรียญเจริญผู้กำกับสพเมืองมหาสารคาม
เลยส่งกำลังเสริมเป็นชุดปราบราม
และชุดสืบสวนจังหวัดมหาสารคามมากันเป็นร้อยนายคุณผู้ชม
นี่ค่ะ มาเป็นร้อยนายแล้วปิดล้อมพื้นที่
กันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุ
ห้ามรถผ่านเพราะกลัวว่าจะถูกลุกหลง
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมก่อนนะคะ
เจรจาเกลี้ยกล่อมคนก่อเหตุให้วางอาวุธ
แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ากลัวว่าจะมีการยิงตอบโต้กัน
เพราะว่าเจรจายังไงก็ไม่ยอมมอบตัวค่ะ
ไม่ยอมมอบตัวสุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปตามพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
เป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
พร้อมกับญาติและเพื่อนที่เป็นอศมาช่วยกัน
มาช่วยกันคุยมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมสุดท้ายเกือบทุ่มนึงอะค่ะ
ถึงจะยอมวางปืน แล้วออกมามอบตัว
ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงได้นะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
พร้อมทั้งปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนเก้ามมกระบอกหนึ่ง

แล้วก็ต้องไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุค่ะ
ประสานแพทย์เวรมาร่วมชนะสูตร

คือนางปรานีตอายุสี่สิบสามปีถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
ที่ลำคออีกหนึ่งนัดค่ะ
และนายธนิษฐ์อายุยี่สิบสองปี
เป็นลูกติดภรรยาถูกยิงที่ศีรษะสองนัด

คือภรรยากับลูกติดภรรยา

ยังไม่ยอมให้การอะไรกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
แต่ว่ามีบัตรคนไข้โรคจิตเวทด้วยอะค่ะนี่นะคะ
ก็ต้องสอบสวนถึงสาเหตุในการก่อเหตุสลดนี้
เบื้องต้นจากการสันนิษฐานเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่นะคะ
อาจจะเป็นเรื่องของความเครียด เครียดเรื่องหนี้สิน
ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุนี้ทำให้เครียดแล้วก็มาก่อเหตุหรือเปล่า
ก็เสียชีวิตไปสองศพนะครับค่ะล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายศพออกจากบ้านไปแล้ว
แต่ว่าความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนต่างแล้วก็เรื่องนี้เนี่ย

คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่

รายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณจิรายุทธ์ครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ
สถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้

หลังจากใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมง
และตำรวจมากกว่าหนึ่งร้อยนายในการเข้ามาปิดล้อมพื้นที่
แล้วก็เจรจาให้ผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืน
ก่อเหตุยิงภรรยาและลูกติดภรรยาจนเสียชีวิตนั้น

ทางเจ้าหน้าที่นั้นเพิ่งจะมีการลำเลียงศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลกันครับผม

เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ
บ่ายสามนะครับหลังจากที่ผู้ก่อเหตุนะครับคือ
นายอุดมศักดิ์เทพราชนะครับได้ใช้อาวุธปืน
ก่อเหตุยิงภรรยานั่นก็คือนางปรานีตคงอินและนายธนิตคงอินนะครับ
ลูกของนางปรานีตนะครับเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนั่นก็คือนายพลกิจชูเกิดนะครับ
ซึ่งเป็นหลานของผู้เสียชีวิตนะครับ
สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์ชั้นเดียวนะครับ
ซึ่งเป็นร้านขายอาหารนะครับซึ่งเจ้าของนั่นก็คือผู้ก่อเหตุนั่นเองนะครับ
ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือได้ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อม
ให้เจ้าตัวนั้นยอมมอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจแต่ทางผู้ก่อเหตุไม่ยอมนะครับ
เพราะหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการมาเกลี้ยกล่อมก็ได้มีการยิงปืนขึ้นมาขู่เจ้าหน้าที่อีกครั้งนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปิดล้อมพื้นที่และเจรจาไปเรื่อยนะครับ
จนกระทั่งได้มีการเอาตัวญาติของผู้ก่อเหตุนั่นเองนะครับมาใช้ มาใช้เป็นคนกลางในการเกลี้ยกล่อมให้เจ้าตัวนั้น ยอมมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
จนกระทั่งทางผู้ต้องหาเองก็ยอมมอบตัวกับตำรวจโดยดีนะครับซึ่งใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงนะครับ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตว่าเหตุการณ์นี้แล้วก็ปมปัญหาสาเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
หลังจากเกิดเหตุนะครับคุณลุงครับเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
เอารู้สึกเสียใจครับว่าว่าหลานครับก็หลานสาวคนนี้ก็ทำงานอยู่นะครับ
เป็นข้ารายการอยู่อบต หนองแสงนะครับ ส่วนก็ร่วมกันค้าขายกับสามีใหม่ นะครับ
เปิดร้านอาหารปากใต้นะครับ ก็ได้ย้ายจากเดิมเดิมที่เคยอยู่ใกล้กันประมาณสักสองร้อยเมตร
ก็ย้ายมาอยู่ที่ใหม่ประมาณสักสองปีที่แล้วนะครับ
เท่าที่เราทราบนะครับทั้งสองคนเนี่ยเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมครับ
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนี่ที่สังเกตดูก็อาจจะเป็นรายได้นะครับ
รายได้กับรายจ่ายมันไม่สมดุลกันนะครับ อาจจะค่าใช้จ่ายต่างๆอาจจะมีมากขึ้น
หาเงินตัวนี้ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยปัญหาก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนี่แหละ ส่วนตัวเขา
ส่วนตัวเขาสองคนเนี่ยครับเคยมีปัญหาทะเลาะกันจนถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันมาก่อนไหมครับ
ไม่ไม่เคยครับเรื่องการทะเลาะวิวาสแบบลักษณะที่ว่า ลงไม้ลงมือกันนี่ไม่ไม่เคยครับ
แต่จะมีก็คุยคุยกันแบบธรรมดานะครับคุยกันเรื่องครอบครัว ก็มี ลูกเข้ามา ช่วยนะครับ
ค้าขายก็ บางทีค่าใช้จ่ายเราก็อาจจะแบ่งให้ลูกไปใช้บ้างอย่างนี้
เห็นบอกว่าสาเหตุในการก่อเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของหนี้สินด้วยใช่ไหมครับ
อาจจะมีมีส่วนครับผมว่ามีส่วนครับเพราะว่าเขาก็มีหนี้อยู่หลายอย่างนะครับ
มีมีหนี้เรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกยศบ้าง ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค้ำประกันรถยนต์บ้างนะครับ
เราก็ต้องไปไปมีนอมที่ศาลนะครับค่าใช้จ่ายส่วนนี้ผมก็คิดว่ามีส่วนอยู่
คือตัวเขาเคยเคยไปค้ำประกันรถยนต์แล้วก็โดน
แล้วเขาหนีแล้วเขาก็เอารถมารถยนต์ไป เราก็ต้องมาใช้หนี้แทนผู้ค้ำประกันประมาณสองแสนบาท
ก็คือก็คือความเครียดน่าจะมาจากสาเหตุแล้วก็คือหนี้ใช่ไหมครับ
อาจจะมีเรื่องเงินเรื่องหนี้สินต่างพวกนี้นะ
คือได้รับข้อมูลมาว่าทางผู้ก่อเหตุเองทุกวันนี้ก็ต้องกินยานะครับ

ครับครับก็มีส่วนมีส่วนอยู่ส่วนหนึ่ง
เพราะว่าโรคประจำตัวของเขาส่วนมากเขาจะเป็นคนชอบสูบบุหรี่นะครับ
แล้วก็มีโรคหืดโรคหอบโรคประจำตัวของเขาที่เขาเป็นอยู่นะครับ
เขาก็กินยาประจำอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเสียงญาติของผู้เสียชีวิตเองนะครับ
ที่บอกกับทีมข่าวว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้ก่อเหตุนั้นลงมือน่าจะมาจากความเครียดเรื่องของหนี้สิน
แล้วก็ทางทีมข่าวเราก็ได้ข้อมูลมาจากเพื่อนของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
บอกว่าทางผู้ก่อเหตุนั้นมักจะชอบ สะสมอาวุธปืนด้วยนะครับ
แล้วก็ชอบไปยิงปืนบ่อยอีกทั้งยังเป็นคนที่สมาธิสั้นและทุกวันนี้ก็ต้องกินยาเพื่อระงับอาการอยู่ตลอดเวลานะครับ
ส่วนสาเหตุจริงแล้วนะครับว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนั้นต้องรอทางพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาก่อนนะครับ
ถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วผมจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบทันทีครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดมหาสารคามครับ
ขอบคุณครับคุณจิรายุทธ์ครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องรอให้ตำรวจเนี่ยขยายผลเรื่องมูลเหตุต่อ
แต่ที่แน่นอนก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตที่ต้องกินยาอยู่ และมีปืน คือไม่ได้มีปืนไว้เพื่อป้องกันตัว ใช่
หรือว่าป้องกันร้านอาหารอะไรที่เขาทำร้านอาหารเนี่ยลักษณะเหมือนกับสะสมอาวุธปืนเลยเนี่ยอันตรายมากนะฮะ ค่ะ